ป้ายแดงใช้ไปใช้ไปใช้ไปใช้ใช้ใช้ไปปีครึ่ง
ทวงถามป้ายขาวไม่ได้สักทีติดนั่นติดนี่ติดนู่น
ไปสืบดูอ้าวมีคนโดนดองป้ายเนี่ยกว่ายี่สิบรายครับ
คุณผู้ชมฮะผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับโพสต์ขอความเป็นธรรม
กรณีซื้อรถขนาดครอบครัวยี่ห้อดังจากโชว์รูมในจังหวัดลบบุรีครับ
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ชมคิดดูนะ
จนถึงขณะนี้เนี่ยปีครึ่งแล้วป้ายขาวยังไม่ได้
สอบถามตัวแทนของโชว์รูมก็ถูกบ่ายเบียงเลื่อนนัดส่งป้ายขาวไปเรื่อยไปเรื่อย
เลื่อนไปกี่ครั้งแล้วพี่สิบห้าครั้งครับคุณผู้ชม ผู้เสียหายยังเปิดหลักฐานนะครับ
เป็นข้อความนะครับคุยกับพนักงานที่รับเรื่องสอบถามไปหลายครั้ง
นับตั้งแต่ นัดรับทะเบียนครั้งแรกเลยดีกว่าผ่านไปเนิ่นนานนานเนิ่นได้รับคำตอบว่า
ขอเลื่อนก่อนนะขอเลื่อนก่อนนะเลื่อนจนผู้เสียหายท้อนะคุณผู้ชม
นี่เห็นไหมหมดแรงนี่ส่งข้อความสติ๊กเกอร์ ไปแบบนี้ เลย ก็ น่าท้อ จริงๆอะนะ
นี่แหละฮะ พยายามสอบถามถึงทำไมล่าช้าล่ะทำไมล่าช้าก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน
ต่อมาทราบว่ามีผู้เสียหายเจอเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันนี้ประมาณ ยี่สิบ รายครับ
ก็ไปร้องขอความเป็นธรรมในกลุ่ม เฟซบุ๊ก แล้วก็มีคลิปเสียงสนทนากับพนักงานด้วยนะ

แบบมันขายรถไปได้มาเจ็ดแปดเดือนจนแบบว่าเฮ้ยก็คิดว่าเขาจะดีขึ้นเขาก็บอกว่าเขาจะทยอยจด
นั้นคือเรารับรู้ปัญหาแค่ว่าเขาไม่ได้จดทะเบียนป้ายขาวให้ลูกค้า
เขาก็คงน่าจะแบบทยอยจดเดือนละคันสองคันเดือนคันสองคันแต่ทีเนี้ยคือเขาไม่ได้จดเลยอะ
ตั้งแต่ถ้าย้อนไปเจ็ดแปดเดือนที่แล้วอะพี่ แล้วทีเนี้ยมันเป็นดินพอกหางหมู
คือมันเยอะแล้วคือเขาน่าจะแบบทำอะไรไม่ได้แล้ว
อันนี้เราคุยกันตรงเลยนะพี่ขอถามหน่อย
ไม่รู้จริงว่าเขาหมุนเงินหรือว่าเขาบริหารเงินกันยังไง

สำหรับประเด็นที่กลุ่มผู้เสียหายคล่องใจคือทำไม
ทำไมผู้จัดการซึ่งรับผิดชอบถึงไม่ยอมดำเนินการเรื่องป้ายให้กับกลุ่มลูกค้า
ส่วนใหญ่อ้างว่าติดขัดเรื่องเอกสารขณะที่มีกระแสข่าวบอกว่า
ผู้รับผิดชอบอาจจะติดขัดปัญหาด้านการเงิน
ผู้เสียหายระบุว่าหลังเกิดข้อสงสัย
ฮะหลังเกิดข้อสงสัยก็ตัดสินใจโทรไปคุยกับผู้จัดการโดยตรงเลย
แล้วก็ถามถึงทำไมป้ายขาวมันโดนดองอะ
นะครับก็มีข่าวออกมาอีกว่ามีการเอาป้ายไปจำนำ
หมุนเงินไม่ทันจริงหรือเปล่าฮะ
แล้วในในส่วนในส่วนที่บอกว่าเอาไปจำนำไว้ ผมขอชี้แจงของผมบ้างเนาะผมไม่ได้เอาชุดตรวจไปจำนำอันนี้อันนี้อันนี้ผมผมผมพูดแล้วนะครับ อันนี้คือ ไม่ใช่พี่

เค อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้ผมผมยืนยันเลยครับแล้วผมทำจดหมายให้แล้วกันนะครับ ถึงสคบเนาะ ว่าผมจะได้ชุดตรวจประมาณเดือนกุม
ทีมข่าวตรวจสอบกับกลุ่มผู้เสียหายในจำนวนนี้พบว่า
ซื้อรถตั้งแต่ช่วงเกือบปลายปี
สองพันหกสิบสี่ นู่นแหละครับแล้วก็อีกหลายรายนะครับ
น่าสังเกตว่าซื้อในเดือนเดียวกันคือกุมภาพันธ์ สองพัน
ก็มีเท่ากับว่ามีหลายรายกำลังจะครบปี
ในอีกไม่กี่วันนี้และอีกส่วนถูกดองมาเกินหนึ่งปีแล้ว
ผู้เสียหายเปิดใจกับทีมข่าวเย็นไทยรัฐบอกว่า
คือป้ายแดงมันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นป้ายขาวได้
ก็ทำให้ไม่สามารถใช้รถได้ตามปกติ
เพราะว่าเสี่ยงจะผิดกฎจราจรจึงอยากใช้ออกมาชี้แจงว่าทำไม
ทำไมทำไมถึงไม่ได้สักที
จองไว้เนี่ยเขาจดให้ไม่ทันเขาก็เลยเสนอเลขอื่นให้
แต่พอเราบอกจะเอาเลขอื่นก็ได้เขาก็บอกว่าไม่ทันอีกแล้ว
ให้รอต่อไปก่อนให้รอไปเรื่อยจนผ่านมาหนึ่งปีกับอีกหกเดือนก็ยังไม่ได้ครับ
แล้วผมก็ไปได้ยินข่าวมาว่าเป็นเป็นข่าวเข้ามา
มีคลิปเสียงประมาณว่า เอาหลักทรัพย์ ไปไปไถ่ถอนเล่มทะเบียนก่อนถึงจะมาจดให้ได้
โดนตำรวจเรียกก็ต้องอธิบายให้เขาฟังตลอด

ก็โชคดีที่บางทีพี่ตำรวจเขาก็เห็นใจว่าเรามีลูกเล็ก
มันขาดโอกาสทำธุรกิจอะไรหลายอย่างเลยครับ ผู้เสียหายนะครับไปร้องเรียนขอความเป็นธรรมที่สภ.เมืองลพบุรีพบว่าผู้เสียหายบางส่วนแจ้งความไว้แล้วครับขณะเดียวกันมีผู้เสียหายเข้า
แจ้งความเพิ่มเติมอีกในวันนี้ รองผู้กำกับการสอบสวนได้รับเรื่องนะแล้วเดี๋ยวจะเชิญตัวผู้จัดการแล้วก็พนักงานในโชว์รูมมาสอบสวนหากเข้าข่ายผิดกฎหมายต้องดำเนินคดีครับแม่เมื่อวานวันก่อนนะ
เราเพิ่งนำเสนอเรื่องป้ายแดงปลอมไป
แดงปลอมโอ้มีปัญหากับป้ายแดงอีกแล้วนะคะ